เกิดเหตุการณ์สลดขึ้นมานะครับเป็นเรื่องระหว่างลูกเลี้ยงกับพ่อเลี้ยง
เลี้ยงเขาบอกว่าเขาถูกพ่อเลี้ยงดูด่าเป็นประจำ
ล่าสุดเอาปืนกระหน่ำยิงพ่อเลี้ยงห้านัดยังไม่พอใจ
ขออภัยพ่อเลี้ยงคลานไปอยู่หน้าห้องน้ำ
เลี้ยงเอาคราดตีซ้ำยังไม่พอเอามีดปาดคออีกครับ

เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดของวันนี้ครับ
ตำรวจสพโศกรามครับ
รับแจ้งว่ามีคนถูกฆ่าเสียชีวิตอยู่ในสวนยางพาราครับ
ผู้ชมผู้เสียชีวิตอยู่นอกบ้านแบบนี้ครับ นะอยู่ที่ด้านหลังคือห้องน้ำกับบ้านเขาแยกออกจากกันนะอยู่ที่ต่างจังหวัดเขาจะสร้างบ้านลักษณะแบบนี้ ไปเจอศพของนายใบคำเสียงล้ำอายุ หกสิบแปด ปีนอนจมกองเลือดอยู่ข้างห้องน้ำนี่แหละครับนะฮะตามลำตัวเขามีบาด ค่ะ
ถูกปืนยิงห้านัด กลางหลังสองนัดขาซ้ายสามนัด
ใบหน้าและคอมีแผลชะกันจากการถูกมีดฟันหลายแห่ง
แล้วใกล้ศพไปเจอคราดเหล็กแล้วก็มีดปลายแหลมตกอยู่นะครับ
ทีนี้ภรรยาของผู้เสียชีวิตคือนางสาคอนเขาบอกว่า
นี่นะขณะที่เขานอนหลับอยู่เนี่ยเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่มีน้องสาวมาบอกว่าลูกไปฆ่าพ่อเลี้ยงตกใจมาก
แล้วก็บอกน้องสาวว่าเฮ้ยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อนไปแจ้งตำรวจมาตรวจสอบก่อน ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาเคยได้ยินสามีบ่นบ่นมีการแบบต่อว่าต่อขานลูกชายเป็นประจำนะฮะ
แต่เธอก็พยายามบอกว่าค่อยพูดค่อยจากันอย่าใช้อารมณ์กันอะไรแบบนี้
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์ร้ายแบบนี้ครับ
เรื่องหยัง ที่นี่แม่รู้เลยจังไดว่าอีพ่อเสียชีวิต น้องบ่หมอนี่แล่นไปหาหน้าเพิ่นหน้าเพิ่นโจกยางแล่นตามอ้ายน้องเพิ่นไปนั่นแหละ บ่บ่ได้ปลุกแม่เลยแม่ก็บ่ได้รู้เรื่องหยังมา แต่ว่าก็บ่ได้ปลุกแม่อยู่นี่บ่
น้องสาวมาบอกว่า ลูกชายเจ้าฟันพี่ไอ้ตายแล้วว่าซั่นเอาอยู่ไสล่ะแม่ขวัญว่าซั่นดอกห้องไว้ๆเขาไปเบิ่งแม่ค่อยบ่เบิ่ง นี่ฮะสุดท้ายคนที่เสียชีวิตเป็นสามีและคนที่ก่อเหตุเป็นลูกแท้ๆของตนเองนะครับ
ตำรวจตามติดตามผู้ก่อเหตุครับสามารถไปจับได้นู่นอยู่ในป่านู่นแหละครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลนายพักดีอายุสามสิบปี
เป็นลูกเลี้ยงของผู้ตายนะระหว่างที่ไปเจอเขาเนี่ยโอ้โห
มีดพระยังอยู่แล้วมีดพระเลือดเต็มไปหมดเลยนะฮะ
นี่แล้วก็มีปืนไทยประดิษฐ์อีกสองกระบอกก็คุมตัวมาทำแผนประกอบคำ
รับสารภาพทันทีในจุดเกิดเหตุนี่มีดอันนี้เขาใช้ฟันแล้วก็ปาดคอนะครับ
ทางด้านของพลตำรวจตรีตรีวิทย์ศรีประพาผู้บังคับการตำรวจ
ภูทรที่บึงการบอกนะครับว่าสอบปากคำผู้ต้องหาแล้ว
เบื้องต้นนะฮะเขายอมรับนะเขายิงนายใบคำไปนะฮะ
ห้านัดแล้วก็อันนี้ตามที่ผู้ต้องหาบอกว่าพ่อเขาเนี่ยตะเกียกตะกาย
อยู่หน้าห้องน้ำแล้วเขาไปเอาคราดมาตีซ้ำหลายที
หลังจากนั้นเอามีดมาปาดคอซ้ำอีกครับนี่คือคำให้การของเขา
หลังจากทำแผนเสร็จคุมตัวครับคุมตัวในพักดีไปที่สพโคกก่าม
แล้วก็จะสอบประคำเพิ่มเติมเบื้องต้นก็ถูกแจ้งข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นเขาบอกว่าเขาแค้นที่ถูกพ่อเลี้ยงดุด่าเป็นประจำ

เรื่องของความขัดแย้งหรือความไม่พอใจที่สะสมสะสมเข้าเรื่อยๆเนี่ยนะคะ
จนวันหนึ่งเนี่ยก็นำไปสู่จุดที่มีความสูญเสียเกิดขึ้น